ร้องได้ให้ล้าน

คนที่รักเธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท

ตัวช่วยจะซัพพอร์ตเราช่วยเหลือเราได้

นแล้วก็จะผิด นี่คือจุดที่เรากลัวเดี๋ยวอีก
แป๊บนึงอาจจะมารู้กันนะคะตอนนี้

บ้างน้องมิ้ว รู้สึกใจหนึ่งก็

ละครับเพลงที่เจ็ดนะครับ
ลงนี้มูลค่าสองแสน

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่เจ็ดมูลค่า
สองแสนบาท น้องมิว ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ได้
ไม่ร้องค่ะไม่ร้องเก่งมาก เยี่ยมจริงๆ ป้าคิมก่อนป้าคิมก่อน สุดยอดเลยค่ะ

ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแสนบาท

ค่ะนะฮะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ

แต่วันนี้ค่ะทำให้แม่ได้ชื่นใจแล้วค่ะ
ตอนนี้ร้องได้ในเพลงที่เจ็ดรับแล้วค่ะ
แสนบาทจากเพลงฝนตกในทะเลนะครับ
ศิลปินก็คือรัชนกศรีโลพันธ์แล้ว

เงินสองแสนที่มีอยู่ในกระเป๋าแล้วตอนนี้ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตครอบครัวคุณแม่ยังไงบ้าง

ก็อย่างน้อยก็พาไปหาหมอรักษาสุขภาพกันทั้งคู่
แล้วก็จะได้เก็บไว้ให้เขาเป็นทุนการศึกษา
คือเห็นแน่ว่าเขาได้เรียนแล้วล่ะจากที่เมื่อก่อนนี่คือจะหาเงินจากไหนให้ลูกเรียนตอนนี้ลูกได้เรียนแล้วดีใจมากเลยค่ะ แสนหนึ่งบางทีอาจจะต้องหากันชั่วชีวิต แต่ว่า มิ้วหาได้ไม่ถึงห้านาที อายุสิบสองหาเงินได้สองแสนเก่งมาก จริงๆพี่เป๊กเชื่อว่า
มนุษย์ทุกคนมีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง
แต่เราจะเอาเขาออกมาใช้ไหม

ความหดหูมันกัดกินโดยที่ไม่ก้าวข้ามผ่านอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ชีวิตเราก็จะไปไม่ถึงไหนอันนี้มิ้วก็ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว
ตั้งแต่สมัครมาแล้วก็ยิ่งก้าวข้ามผ่านไปอีกเอาชนะความกลัวจนมาถึงในจุดที่มีเงินสองแสนบาทได้ในวัยเพียงเท่านี้
และทำด้วยความทุ่มเททุ่มเทไม่ได้ทำเพื่อตัวเองด้วยทำเพื่อคุณแม่เก่งมาก
ภูมิใจในตัวเองไหมมิ้ว พี่เป๊กก็ภูมิใจ ภูมิใจมากเลยค่ะ
คุณแม่ล่ะคะภูมิใจในตัวมิ้วไหมคะ ชื่นใจเนาะคุณแม่เนาะ ภูมิใจมากเลยค่ะ ค่ะ
ขาดอีกแค่สามเพลงเท่านั้นเองกับหนึ่งตัวช่วยที่มีอยู่
เหลืออะไรบ้างคะคุณป่าที่ยังไม่ได้เลือก เหลือข้ามเพลงนี้ไปเลย
ว้าวร้องเพลงเก่งของตัวเอง อ่านเพลงต้นฉบับให้ฟัง
ค่ะหนึ่งท่อนเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปถึงเงินล้านไหม
ค่ะแต่ที่แน่เงินสามแสนอยู่ตรงหน้า
พร้อมจะฟังอินโทรเพลงกันหรือยัง มา พร้อมแล้วค่ะ
มาถึงเพลงที่แปดครับ เพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท
อินโทรเพลงที่แปดมาเลยครับ
คือ
เห็นน้องมิ้วยิ้มแต่ว่าทีนี้ในความยิ้มอะ

คืออะไร คืออะไรครับ เป็นเพลงที่หนูใช้ร้องตอนที่งานลูกโนดที่หนูไป
กวดที่สถิงพระครั้งแรกค่ะและเป็นเพลงที่หนูเต้นจนลืมเนื้อ โอ้โห อ๋อ เพลงนี้นี่เอง คือหมายความว่าเต้น intro จนลืมร้องอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหเพลงนี้มันมีประวัติต่อกันนะนะ ลืมร้องไปเลย
แล้วเหตุการณ์วันนั้นเป็นไงคุณแม่ ก็เขาเขาบอกว่า ผิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ขอใหม่นะคะ เขาบอกเองค่ะ เขาบอกเหรอคะ อ๋อนี่โบยไปทาง
คนิคใช่ค่ะเอาล่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่เคยมีประวัติ
และเพลงนี้ก็กลับมาอีกในวินาทีที่สำคัญมาก
ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยให้เปล่าเราจะเต้นจนแบบลืมเนื้อเปล่ามิ้ว

ถ้าวันนี้น้องจะเล่น

แสนถ้าน้องจะเล่นนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับน้องนะคะว่าน้องจะเล่นหรือเปล่า
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาทนะครับ
น้องมิ้วจะสู้หรือจะหยุดครับ
เอาละ ตัวช่วย
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

มาถึงเพลงที่แปดแล้วนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับในเพลงที่แปดนี้นะครับ
เหลือแผ่นที่๑แผ่นที่สองแผ่นที่ห้าแล้วก็แผ่นที่หกที่เลือกได้นะครับ

แผ่นที่สองที่หมิวเลือกก็คือ
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับครับ

ร้องออกมาเลย หลังจากท่องฮุกอะค่ะ ฟังดีๆนะครับนี่คือเนื้อ

เพลงนี้นะครับ ไม่ใช่คนที่ใจดำ แค่ต้องดูพฤ
ติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ โดนปู้ยี่และปู้ยำใจต้องหาคนมาดาม รอยช้ำที่ถูกทำไว้เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมี
อ้อมแขนมีคนรอขอบ๊ายบาย

ไม่เข้าใจค่ะ
ยากจังเลยอะมันไม่มีทำนองอะเนาะ

เพลงนี้มูลค่าสามแสนบาท

เพลงมาครับ
สู้ค่ะ หัวเราะดีๆนะหนู

โปรดทำความเข้าใจ

ยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียนในขณะนี้
คนมีแฟนก็ขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่สวยขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ

ใจต้องหาคนมารามโดยฉันที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียนในขณะนี้
คนมีแฟนก็ขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้
ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสาย
เฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต